สามสิบ ล้าน พาดหัววันนี้ฟันอาญา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด สุทธิ
ปมอบหลักฐานเอี่ยวหวย๓๐ล้าน
ส่วนปปจเรียกรับทราบข้อหา

เมื่อวานนี้พลตำรวจตรีมัยตรีฉิมเฉิด

นำหลักฐานเข้าร้องทุกข์กับพลตำรวจตรีกมลเหรียญราชา
ผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชชอบ

ให้ดำเนินคดีกับพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล
อดีตผู้บังคับการจังหวัดกาญจนบุรี
ในข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มาตรา๑๕
หลังพบว่าเข้าไปสั่งแก้สำนวนคดี
แล้วก็จะเรียกพลตำรวจตรีสุทธิมาสอบปากคำ
รวมทั้งแจ้งข้อกล่าวหาภายในสัปดาห์นี้แหละครับ
จากนั้นจะส่งเรื่องให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
ปปชพิจารณาชี้มูลความผิด
คาดว่าจะใช้เวลา สามสิบ วัน
ส่วนคดีนี้นะฮะทำไมถึงต้องยื่นเรื่องให้แก่ปปนะครับ
แล้วก็บอกว่าทางอดีตผู้การจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย
ผิดมาตรา๑๕๗คือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
เพราะบอกว่าพลตำรวจตรีสุทธิเข้าไปเกี่ยวข้อง
คือการแก้ไขเปลี่ยนแปลงสาระสำคัญในคดี
เช่นเรื่องของสถานที่เกิดเหตุ

แต่ทั้งนี้นะพลตำรวจตรีสุทธิมีสิทธิ์เหมือนบุคคลทั่วไป
ในฐานะผู้ต้องหาก็มีสิทธิ์ในการจะแต่งตั้งทนาย
จะปฏิเสธหรือจะไม่ให้คำให้การก็ได้
ตำรวจยืนยันคดีนี้ไม่มีการวิ่งเต้นล้มคดีอย่างแน่นอน

อันนี้พลตำรวจตรีมัยตรีฉิมเฉิดบอก
แล้วก็พลตำรวจตรีกมลเหรียญราชา
ผู้บังคับการปปก็บอกมาตรงกัน

เพราะว่าพูดถึงการวิ่งเต้นเพราะว่ามีข่าวว่า
ผู้การเมืองกาญได้เข้าพบพลตำรวจเอก พลตำรวจโทธิติราชหนองหานพิทักษ์
บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเมื่อวันที่สองมีนาคม
ซึ่งเรื่องนี้นะฮะก็เป็นกรณีที่ทางด้านของ
พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์
ได้ออกมาชี้แจงเหมือนกัน
บอกว่าการขอเข้าพบในวันที่สองมีนาคมนั้น

เรียกมาสอบถามบางประเด็น
มีการให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์
ไม่ได้มีการมาต่อรองเคลียร์คดีกันทั้งสิ้น
ยืนยันว่าพูดคุยกันจริงแหละแต่ไม่ตอบรอง
ไม่เจรจาไม่พูดถึงเรื่องของคดีความ
ส่วนการออกหมายจับผู้ต้องหาคดีนี้เพิ่มเติม
ตอนนี้นะฮะได้แบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม
คือกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์แต่ไม่เกี่ยวข้องกับลอตเตอรี่
ซึ่งขณะนี้กำลังสอบสวนว่าบุคคลกลุ่มนี้เข้าใจเหตุการณ์ลอตเตอรี่หาย
เป็นการเข้าใจที่คลาดเคลื่อนหรือให้การตามความเชื่อว่าสลากเป็นของครูปรีชา
ซึ่งกลุ่มนี้อาจไม่ถึงขั้นออกหมายจับ
กลุ่มนี้เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มอะไรรู้ไหมคุณ กลุ่มที่ตกเป็นเหยื่อ ครับ
ตำรวจบอกแบบนี้บุคคลเหล่านี้ต้องถือว่าเป็นเหยื่อ
เป็นเหยื่อนะครับที่ให้การไปตามที่เชื่อหรือให้การไปตามที่ได้ยินมา
คือมีความเชื่อแบบนั้นฟังมาแบบนั้นก็เลยเล่าต่อไปแบบนั้น
แล้วก็เอาคำนี้ไปให้การในฐานะพยาน
ใช่ครับนี่คือกลุ่มหนึ่งนะฮะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดีแต่เป็นกองเชียร์

ออกมาวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างนานา
แล้วก็ให้ทำให้สังคมเนี่ยไขว้เขวจากคำสัมภาษณ์ต่าง

ส่วนคดีนี้จะมีคนบงการใหญ่กว่าครูปรีชาหรือเจ๊บ้าบินหรือไม่นั้น
ทางพลตำรวจโทษธิติราชบอกว่า
มีความเป็นไปได้ว่าจะมียี่ปั๊วหรือซาปั๊วที่ขายสลากินแบ่งรัฐบาล
มีส่วนร่วมด้วยนะฮะ ท่านทราบว่าเมื่อวันจันทร์ช่วงเย็นๆท่าน สุทธิมาขอพบท่านที่บชกเป็นการเข้ามาขอเคลียร์อะไรหรือเปล่าครับ พอละพอละอ๋อไม่ไม่ไม่เกี่ยวเคลียร์ไม่ได้หรอกเคลียร์ไม่ได้หรอก เขาเข้ามาเพื่ออะไรฮะจุดประสงค์ในการมาพบวันนั้น อะไรนะครับ
นี้เช่นมียี่ปั๊วซาปั๊วอะไรเงี้ยที่รับลอตเตอรี่มาแล้วก็ตามนะตามได้ว่าลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไปขึ้นแผงที่ไหนไปถูกที่ไหนบ้างแล้วก็ตามมาโดยเรื่องราวอย่างนี้ที่เกิดขึ้น ขณะที่พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจิน

ความคืบหน้าคดีสลาก สามสิบ ล้านบาท
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โดยหลายประเด็นจะมีความชัดเจนมากขึ้น

ส่วนจะมีการดำเนินคดีล็อตสองกับใครบ้าง
เป็นแม่ค้าขายสลากหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องอื่น

เพียงสั้นว่าเดี๋ยววันศุกร์เจอกัน

เดี๋ยว ยี่สิบแปด กุมภาเจอกัน
คราวนี้ก็บอกเดี๋ยววันศุกร์นี้เจอกัน

บอกคดีนี้มีบุคคลเกี่ยวข้อง
แค่สามคน สองในสามออกหมายจับไปแล้ว
แล้วก็เหลืออีกสองกลุ่มคือกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องกับสารที่เกิดเหตุ
เช่นคนที่อ้างว่าได้เห็นได้ยิน
กลุ่มนี้ต้องขอเวลาในการสอบสวนที่เกิดขึ้นเพราะอะไร
เข้าใจอะไรคาดเคลื่อนเป็นความเชื่อหรือเป็นการได้ยินหรือได้เห็นจริง
แต่จะเป็นเรื่องจริงหรือเท็จหรือเรื่องเท็จเป็นจริงนั้น
ยังต้องสืบสวนสอบสวนทั้งหมด
แต่ถ้าบุคคลกลุ่มนี้ยังยืนยันในคำให้การเดิม
ก็ต้องพิจารณาต่อไปว่าสมควรดำเนินการในขั้นตอนไหน
อาจจะออกหมายเรียกให้มาพบเจ้าหน้าที่ก็ได้
จริงแล้วกลุ่มบุคคลนี้ถือว่าเป็นเหยื่อ
ส่วนตัวหลักก็ตามที่ปรากฏให้เห็น

ส่วนกลุ่มที่สองคือกลุ่มบุคคลที่ไม่อยู่ในเหตุการณ์

นี่คือกลุ่มที่สอง นะฮะก็ต้องดูกันต่อไปครับ